สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ในนัดที่สองของไทยนั้นเราอาจจะต้องพักผู้เล่นตัวหลักบางรายนะครับ
จากมีอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งแบ็คขวาทริสตองโดนั้น
คาดว่าจะไม่ได้ลงสนามขณะที่ธีรทรบุญมาทันตำแหน่งแบ็คซ้ายตัวเก่งนั้น
ต้องรอลุ้นว่าจะได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงหรือไม่ครับ
ที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยการชนะอินโดนีเซียไป สี่ต่อสอง เมื่อวานนี้
ก็ให้นักเตะนั้นลงสระว่ายน้ำเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ
สระว่ายน้ำภายในโรงแรมที่พักส่วนช่วงเย็นนะครับ
ก็ปล่อยให้นักเตะนั้นได้พักอย่างเต็มที่ไม่มีการฝึกซ้อมแต่อย่างใดครับ
โดยโค้ชซิโก้เปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของสองนักเตะคนสำคัญอย่าง
รทรบุญมาทันและทริสตองโดว่าในรายของทริสตองโดนั้นอาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมหน้า
ขณะที่ธีรทรนั้นต้องรอเช็คอาการอีกครั้งว่าสภาพอาการบาดเจ็บนั้นจะหายทันหรือไม่
ซึ่งทางธีรทรก็เปิดเผยว่าแม้ว่าจะมีอาการกล้ามเนื้อตึงอยู่
แต่ล่าสุดนั้นอาการก็ดีขึ้นมากนะครับ
และพร้อมจะช่วยทีมในนัดต่อไปที่จะพบกับสิงคโปร์ในวันอังคารนี้ครับ
ก็ก็ยังตึงๆอยู่ครับแต่ว่าถ้า สถานการณ์ไม่ดีก็สามารถลงลงไปช่วยเพื่อนได้อะไร
แต่ว่าผมก็กลัวว่าลงไปแล้วมันจะตึงกลับมาอีกแล้ว
แต่ก็ยังรอดูอยู่เพราะว่ามันก็เบาลงไปเยอะแล้วครับ
ขณะที่อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจที่ทีมชาติไทยต้องจารึกไว้ในอาเซียนคัพในครั้งนี้
คือการทำแพทริกแรกตั้งแต่นัดแรกในการลงสนามที่ชนะอินโดนีเซีย

รสินนั้นกลายเป็นผู้เล่นคนที่สองนะครับที่ทำแฮตทริกได้ในนัดแรกของการแข่งขันต่อจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในยุคที่เป็นผู้เล่น
ตอนนั้นเนี่ยทำแฮตทริกในเกมที่เปิดสนามชนะลาวไป ห้า ต่อ หนึ่ง เมื่อปี สองพันสอง นะครับ
นอกจากนี้ยังเป็นแฮทริกที่สองของเจ้ามุ้ยนะครับในการแข่งขันอาเซียนครับ
หลังจากเมื่อปี สองพันสิบสอง เคยยิงคนเดียว สาม ประตูในเกมที่ไทยนั้นชนะพม่า สี่ต่อศูนย์ แข่งขันกันที่ประเทศไทยนะครับ
ในจังหวะนี้ครับยืนแช่นิ่งเอาไว้นี่แหละครับ
เจ้าตัวนะครับเปิดเผยว่า มีที่มาจากการได้พูดคุยกับแฟนสาว แล้วก็เป็นท่าที่ตัวเองนั้นล้อเลียนลูกชายที่มีชื่อว่ามาดริดนี่กำลังขณะดูดนิ้วนั่นเองนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นจะแข่งขันในวันอาคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้จะพบกับสิงคโปร์ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
และนัดสุดท้ายนั้นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนไทยเจอกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ